ตำรวจแปดนายที่ถูกสั่งย้ายประกอบไปด้วยหนึ่งพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองประชาการตำรวจนครบาน
สองพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวน

สี่ สามพันตำรวจเอกเขมรินพิสมัยผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
สี่พันตำรวจเอกอาริส คูประสิทธิ์รัฐ ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ห้า พันตำรวจโทคริส ปริยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
หก พันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรสารวัตรปราบปรามสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
สิบตำรวจเอกอภิษฎคนยงผู้บังคับหมู่นะครับ สายงานป้องกันและปราบปรามสภบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววนะครับผู้บังคับหมู่งานสายตรวจหนึ่งกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจร
ครับคือในคำสั่งให้เหตุผลแบบนี้นะครับตำรวจทั้งแปดนายถูกดำเนินคดีอาญาในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนัน
สมคบตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญา
ให้ตำรวจทั้งแปดนายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายครับนะฮะ